คุณผู้ชมคะแต่ก่อนอื่นเราไปตามความคืบหน้าเรื่องของเหตุการณ์ไฟไหม้กันหน่อย
เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นไฟไหม้ใหญ่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นโกดังค่ะโกดังเก็บของเล่น
มันล้วนแล้วแต่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
แล้วนี่คือภาพมุมสูงที่เราได้เห็น
ต้องบอกก่อนเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า

รถน้ำดับเพลิงเข้าไปฉีดสกัดเพลิง
แต่คุณผู้ชมจนแล้วจนรอดตั้งแต่เช้าจดเย็น

คือไฟยังประทุคลุกลุ่นอยู่แบบนี้ตลอดเวลา
ล่วงเลยไปสิบกว่าชั่วโมง
จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงเวลาใกล้ๆเกือบสามทุ่ม
เริ่มที่จะสามารถทำให้ไฟเนี่ยมันอยู่ในวงจำกัดได้

เกิดขึ้นที่ริมถนนเทวาพิบาลค่ะ

อย่างที่บอกโกดังนี้ด้านหน้าเขาเปิดเป็นร้านขายของเล่น
แต่ด้านหลังมันเป็นโกดังที่กว้างประมาณ สิบสี่ เมตร
ยาวถึงเจ็ดสิบเมตรใหญ่มากนะคุณ
ต้นเพลิงอยู่ตรงโกดังเก็บของเล่น
และตรงนั้นอย่างที่บอกส่วนใหญ่มันเป็นพลาสติก
แล้วไฟก็เลยโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงแล้วก็ลามไปทั่ว
กลุ่มควันเนี่ยลอยดำขึ้นมาอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ
และที่สำคัญเจ้าหน้าที่เข้าไปดับเพลิงด้วยความยากลำบาก
คุณผู้ชมลองนึกภาพว่าเพลิงเนี่ยคือมันลุกไหม้นานหลายชั่วโมง
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนบ่ายจนเย็น
เจ้าหน้าที่เข้าไปดับไฟภายในก็แทบไม่ได้เพราะอะไร
เพราะความร้อนที่มันถูกสะสมอยู่ภายในอาคารเสี่ยง
เสี่ยงที่จะทำให้อาคารเนี่ยเริ่มที่อาจจะมีโอกาส
ที่มันอาจจะผุผ่อนแล้วความร้อนที่สะสมอาจจะพังถล่มลงมาได้นะคะ
ไฟลุกไหม้ตลอดเลยค่ะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องทำได้เพียงการฉีดน้ำสกัดดับเพลิงเอาไว้
แล้วอย่างที่บอกโกดังเริ่มมีรอยแตกแล้ว
ต้องใช้รถแบ็คโฮลแล้วทำการเจาะผนังส่วนหนึ่ง
หุ่นยนต์เข้าไปดับเพลิงข้างในนะคะต้นเพลิงเพราะเจ้าหน้าที่เข้าไปไม่ได้อย่างที่บอก
หลังจากนั้นมีเจ้าหน้าที่เนี่ยที่นะคะสำลักควันได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดแล้ว
ตอนนี้เบื้องต้นอย่างที่บอกว่าควบคุมเพลิงไว้ได้จำกัดแล้ว
ช่วงเวลาเมื่อคืนนี้สักประมาณสามทุ่ม
แล้วเดี๋ยวต้องอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหาย
ต้องไปตรวจสอบเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
จะต้องไปดูก่อนว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้เกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ